มาต่อกันที่ผู้กำกับดอกไม้เหล็กกันบ้างนะคะ

ต้องบอกเลยว่าหลังจากที่ได้ผ่านการอุปสมบทมา

เขาบอกเลยนะคะว่าชีวิตดีขึ้นมากมีสติขึ้นมาก

หลังเข้าพิธีอุปสมบทที่วัดมหาพฤกษารามวรวิหาร

ผู้กำกับคนดังก๊อฟธันวารินที่ลาศิกขาแล้ว
ก็ออกมาเผยถึงชีวิตหลังศึกษาพระธรรม
เจ้าตัวนั้นรู้สึกอิ่มเอมใจไม่น้อย
กับการปลงผมบวชครั้งที่สองของชีวิต
ทั้งนี้ก็เผยถึงความตั้งใจที่ได้เข้าพิธีอุปสมบท

ให้กับชีวิตบุพการีและตัวเอง

ยืนยันว่าสิ่งที่เขาทำนั้นไม่ผิดหลักศาสนา
เพราะเจ้าตัวยังไม่ได้มีการผ่าตัดทำหน้าอก

ดังนั้นร่างกายทั้งหมดยังคงเป็นผู้ชายโดยแท้จริง

ให้หลายคนได้นำไปปฏิบัติตามค่ะ

เพราะฉะนั้นเนี่ยเรายังเป็นผู้ชายคนหนึ่งอยู่

คือเราเปลี่ยนชื่อนี้ธันวาลินเปลี่ยนมาสิบกว่าปี
เรายังไม่เคยบวชในชื่อนี้เลย

เพื่อชื่อเราเพื่อตัวเราด้วย
ซึ่งแม่แม่ก็ไปงานบวชด้วยนั่นแหละ

จากตอนแรกเราคิดว่าเราจะบวชเพื่อตัวเราเองอย่างเดียว

เรารู้สึกว่าเราได้ทำเพื่อคนอื่นด้วย
อย่างเช่นการที่เราได้ได้เดินบินทบาท
ตรงนั้นเนี่ยเรารู้สึกเราได้เยอะมากเราคิดว่าทำเพื่อตัวเราเองแต่การว่าการเดินบิณฑบาตคือการรับบุญรับรับ จิตใจที่ดีที่ที่คนที่เขามารอใส่บาตรเยอะเยอะมากที่เรารับบิณฑบาตมาตรงนั้นเนี่ยก็ได้
เผื่อแผ่ไปยังคนรายได้น้อยแถวนั้น
ทำให้เรารู้สึกว่าเรามีสติ
ในการในการคิดตัดสินใจอะไรมากขึ้น
ปล่อยวางมากขึ้นไม่ได้ไม่ได้ยึดไม่ได้ยึดมั่นถือมั่นไม่ได้ยึดติด

ถ้าเราอยากสงบต้องสงบจากตัวเราก่อน

นั่นก็เป็นข้อคิดดีจากคุณก๊อฟนะคะ

มันก็จะสงบไปด้วยเพราะว่าเรามีสตินั่นเองค่ะ